มาดูเหตุอุกอาจเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีค่ะเขาก็นั่งรถจักรยานยนต์มากับเพื่อนนะคะ
อยู่ดีมีผู้ชายชายชะกันมากันสี่คนขับรถกระบะมา
ลงมาจากรถฉุดขึ้นรถไปเลยอะเนี่ยเป็นรถคันนี้
โอ้โห แล้วก็เพื่อนผู้หญิงที่เขาขี่รถจักรยานยนต์อยู่เนี่ยนะคะ
ก็พยายามจะขี่ตามนะคะเดี๋ยวรอดูเนี่ยฉุดขึ้นไป
นี่เหมือนในหนังเลยนะ ใช่แล้วก็คือมากันสี่คนผู้หญิงคนเดียว
ก็ฉุดผู้หญิง โอ้โห เนี่ยค่ะ เออกลางวันแสกเลยนะ
แล้วก็เนี่ยริมอพาร์ทเมนต์ผู้หญิงคนนี้เขาก็อาศัยอยู่ในอพาร์ทเมนต์แห่งนี้แหละ
จากการตรวจสอบนะหนึ่งในผู้ชายที่ก่อเหตุฉุดเนี่ยนะเป็นอดีตสามีของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
จริงแล้วเขาเคยแต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกัน
แต่แยกกันอยู่เป็นปีแล้ว เคยพยายามตามตัวอดีตภรรยาอยู่นานจนมารู้ว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้นะ
สุดท้ายมาฉุดเขาเลยอะ เนี่ย ใช่ค่ะแล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงที่เขาอยู่ด้วยกัน อ่า ก็มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะ
เขาเห็นไหมคะเดี๋ยวเขาไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วเขาก็ขี่ตามนะคะเนี่ยพยายามจะขี่ตามแบบนี้ค่ะ
แต่ก็ไม่ทันอะ นี่เป็นภาพวงจรปิดกล้องวงจรปิดลานจอดรถหอพักนะคะหลังห้างในจังหวัดเชียงราย
แล้วก็อุ้มขึ้นรถไปเลยนะคะเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามเพื่อนของผู้หญิงอะนะคะแต่ไม่ทัน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ไม่กล้าช่วยไม่รู้ว่าชายชะกันกลุ่มนี้เป็นใครมีอาวุธหรือเปล่า
ไม่กล้าเข้าไปช่วยแต่ว่าคนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ช่วยด้วยการแจ้งตำรวจให้
พันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์สุขวัฒนพันธ์ผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงรายสั่งการให้ตำรวจเร่งสืบสวนนะคะ
สุดท้ายรู้ว่าหนึ่งในคนก่อเหตุที่เป็นผู้ชายสี่คนนี้ค่ะหนึ่งในนั้นเป็นอดีตสามีของผู้หญิงที่ถูกฉุดนะคะ
ชื่อว่านายปิยพงศ์อุสาสารอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
เขาเคยแต่งงานกันแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสมีลูกด้วยกันสองคนเลิกกันไปปีกว่าแล้ว
เลิกกันไปเพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายอยู่บ่อย
ได้รับการติดต่อจากนางสาวจิยาดานะคะ ว่าจะเดินทางด้วยรถโดยสารจากจังหวัดเชียงใหม่
มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ค่ะติดต่อผู้หญิงได้แล้วนะคะ
แล้วก็ได้รับการติดต่อจากตัวฝ่ายชายด้วยนายปียพงศ์ด้วย
บอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามอบตัวเที่ยงวันนี้ค่ะ
ติดต่อไม่ได้อีกแล้ว ติดต่อทั้งสองคนไม่ได้
แต่ตำรวจเขาก็พยายามจับพิกัดสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนางสาวจิยาดา
สัญญาณโทรศัพท์มือถือไปตรวจจับได้อยู่นู่นเลยค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีครับก็เลยประสานไปที่คุณพ่อและเพื่อน
รวมถึงผู้เห็นเหตุการณ์นะคะให้มาให้ปากคำ
คุณพ่อของผู้หญิงชื่อว่านายสวัสดิ์พรวัฒนสิทธิ์อายุห้าสิบปี
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยเพื่อนที่เห็นเหตุการณ์ก็ไปให้ปากคำแล้ว
เห็นเหตุการณ์ก็ไปนะคะ ก็จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ ครับ
แล้วก็จะประสานตำรวจในท้องที่จังหวัดกาญจนบุรี
และพื้นที่ใกล้เคียงสกัดจับเพื่อช่วยเหลือนางสาวจียดา
แล้วก็จับกลุ่มกลุ่มผู้ชายทั้งสี่คนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี
คุณพ่อของนางสาวจิยดาบอกว่าตัวฝ่ายชายที่เป็นอดีตสามีเนี่ยค่ะ
นายปิยพงศ์เนี่ยไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งมีอาชีพเป็นร่างทรง
เคยแต่งงานอยู่กินกับลูกสาวแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอย่างที่บอกนะคะ
แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคนแต่ว่าฝ่ายชายอารมณ์ร้ายค่ะ
มีปากเสียงกันบ่อยมีปากเสียงกันทีไรก็ทำร้ายร่างกายฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงเขาทนไม่ไหวก็เลยเลิกกัน
กันมาเป็นปีแล้วนะคะแต่ฝ่ายชายก็ตามตื้อ
แล้วก็เกิดเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยครั้งจนทำร้ายร่างกายกันอีก
เคยไปแจ้งความเอาไว้แล้วด้วยนะคะที่สพชัยประการจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ
เดือนกันยายนปีที่แล้วอะค่ะ น่าจะแปดเดือนถึงเก้าเดือนนะครับที่ที่ที่มีปัญหาแล้วมีมีกันมาก แล้วก็ทำทำไมทำไมเขาทำอะไรบ้างอะถึงเลิกเขาว่าทำร้ายร่างกายป่ะ อืม คือทำร้ายร่างกายครับ เขาเป็นคนที่ชอบทำร้ายร่างกาย ก็จริงๆแล้วก็เป็น
คุณพ่อก็บอกว่าได้ส่งลูกสาวไปเรียนหลักสูตรบริบาลศาสตร์ที่จังหวัดเชียงราย
เพื่อให้ห่างจากตัวฝ่ายชายจากนายปียพงศ์

แต่นายปียพงศ์ก็ตามหาตลอดนะตามหาจนเจอจนรู้ว่ามาเรียนที่นี่
หลักสูตรนี้มาพักอยู่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้ก็ตามมาเนี่ย

ใช่ค่ะแน่นอนร่วมก่อเหตุด้วย
คือความจริงคือมีคนชวนไปทำอย่างนี้ไม่ควรทำอะ
ใช่ไหมนอกจากจะจ้างกันมาหรือยังไงนะครับ